ส่วนเหตุนี้เป็นเหตุการณ์สลดเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามีรายงานเหตุว่ามีคนคนหนึ่งถูกรถไฟฟ้าสายสีแดง

มากแล้วก็ตอนนี้ก็คือเราก็ไม่เข้าใจว่า

เขาไปอยู่ในจุดในตำแหน่งตรงนั้นได้อย่างไร

แล้วคือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ตายเป็นใครอะค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดช่วงสี่ทุ่มครึ่งบนสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง
ที่สถานีวัดเสมียนนารีเขตจตุจักรกรุงเทพนี้ค่ะ
ที่เกิดเหตุนะคะก่อนเข้าสถานีวัดเสมียนนารีก็พบผู้เสียชีวิต
เป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี นอนคุดคู้เสียชีวิตอยู่กลางรางรถไฟ
แล้วศีรษะขาดกระเด็นเท้าก็ขาดทั้งสองข้าง
เหลือแต่ส่วนลำตัวอยู่ตรงร่องกลางเนี่ยค่ะ
สภาพศพนะคะเขาสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงขาสั้นสีเทา
แต่ภายในร่างกายคือไม่มีเอกสารใดติดตัว
มีเพียงแค่ธนบัตรฉบับละพันบาทหนึ่งใบ
และฉบับละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งใบรวมทั้งหน้ากากอนามัยในมือเท่านั้น
จากการสอบสวนก็ทราบว่ารถไฟฟ้าสายสีแดง
ซึ่งออกจากสถานีกลางบางซื่อเนี่ย
มุ่งหน้าไปที่สถานีปลายทางรังสิตค่ะ
พอพ้นสถานีจตุจักรเพื่อไปสถานีวัดเสมียนนารี
ปรากฏว่าคนขับขับอยู่ได้ยินเสียงดังตึงจากใต้ท้องรถ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบแล้วก็มาพบศพผู้เสียชีวิตค่ะ

เพื่อให้เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายศพออกจากรางนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
และขึ้นไปบนรางรถไฟได้ยังไง
จุดที่พบศพก็เป็นบริเวณกลางทางคือไม่ได้มีสถานีด้วยค่ะ
ต้องรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบทั้งหมดก่อน
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
แล้วก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าอันนี้เป็นจงใจฆ่าตัวตาย
เป็นอุบัติเหตุหรือว่าอย่างไรถ้าใครเป็นญาติ
หรือสงสัยว่าอาจจะเป็นคนที่ตัวเองรู้จัก

ก็แจ้งเบาะแสกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะดูข่าวนี้แล้วก็งงว่า
ทำไมเขาถึงไปอยู่บริเวณกลางรางซึ่งมันไม่มีสถานี
ใช่ค่ะคือลงไปตั้งแต่ตรงไหนแล้วเดินไปไกลขนาดไหน